วัดหนองม่วงปิติธรรมว่ากันว่าพบรอยแปลก
คล้ายกับรอยพญานาคเลยต้องไปสำรวจตรวจสอบหน่อยค่ะ
นี่เลยเห็นรอยนี้หรือไม่ เห็น

เห็นตอนแรกเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้นะนึกว่าใครทำแกงหก

มันเป็นคราบเป็นร่องรอยสีน้ำตาลเอ๊ะมันก็ชวนคิดนะ
แต่ลักษณะของคราบนี้มันมันดูเป็นลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานเลื้อย
เออซึ่งเมื่อวานนี้พวกคุณนำเสนอกันไปแล้ว
วันนี้แหละนักข่าวเราก็เลยลงไปตรวจสอบหน่อยซิไป
ที่วัดหนองม่วงปิติธรรมมงคลหมู่สิบเอ็ดตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์

ซึ่งเขาบอกอย่างนี้
ตอนนี้วัดกำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถ

แล้วลักษณะของการที่พบรอยเนี่ยมันก็เป็นรอยแปลกมันเป็นแนวยาว
เลื้อยออกไปจากบริเวณจุดวางศิลาเริก
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ผนังฝั่งตรงข้ามระยะทางเกือบยี่สิบ
คุณชิสาไอ้รอยนั้นยังอยู่

นี่คือภาพที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปถ่ายมา
คือจะบอกว่าต้องเก็บร่องรอยเอาไว้ตรวจสอบก่อน
ถ้าคิดถึงเรื่องความเชื่อเป็นผมผมก็ไม่กล้าล้าง

ใช่มันขึ้นไปตรงกำพงกำแพงเลย

งั้นเราไปถามอาจารย์เชนช่างปั้นพญานาค
หรือคุณสมันตะอักขศรีวรนะคะ
อาจารย์เชนบอกว่าตัวเองเนี่ยได้รับการติดต่อจากเจ้าอาวาส
มาปั้นพญานาคบริเวณทางขึ้นอุโบสถ
ซึ่งอาจารย์เชนเชื่อเลยว่ารอยที่เห็นเนี่ย

เชื่อว่าพญานาคมาปรากฏให้เห็นเป็นบุญตา
และเชื่อว่าจะนำโชคนำลาบมาให้
นักข่าวเราไม่เท่านั้น
ไปถามเจ้าอาวาสต่อเลยค่ะ

พระอธิการสุธรรมปิติธรรมโม
ท่านเจ้าอาวาสก็เชื่อนะว่า
รอยที่พบนั้นมาจากบารมีของพญานาคจริง

ท่านจะว่ายังไงฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ที่อามาเดินธุดงค์ไปทางถ้ำเชียงดาว

ตอนนั้นโบสถ์ยังไม่ได้สร้างมีแต่เสา
แล้วเขาก็มาแล้วมาตั้งแต่สมัยนั้น
เพราะในเรื่องการสร้างพระอุโบสถหลังนี้ก็เขาเองเป็นผู้ สร้าง
ได้ฟังจากปากท่านก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่ท่านนั้นก็ได้มีประสบพบมา
ก็เป็นเรื่องราวน่าอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้นภายในอุโบสถวัดหนองม่วงปิติธรรมนี่แหละคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายเราก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตกลงมันเป็นรอยอะไร
แล้วแบบนี้จะปล่อยเอาไว้งี้เหรอจะไม่ล้างออกจริงๆเหรอ

พิสูจน์ไม่ได้ก็พิสูจน์ไม่ได้
ถ้าในเมื่อหลายคนเชื่อแบบนั้นถ้าถามผม
ถ้าหลายคนเขาเชื่อเป็นผมผมก็ไม่ล้างผมก็ไม่กล้าแล้ว
เออแต่ก็มันก็ต้องล้างต้องล้าง
มันเกิดขึ้นในโบสถ์ไงค่ะ
อย่างน้อยก็กราบไหว้หน่อยเพื่อความสบายอกสบายใจ
เดี๋ยวพันงวดนี้ไปก่อน ว่ากัน เออ จ้า
คุณทำหน้าอย่างนี้ กำลังพยายามคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมกับรอยของสัตว์ของงูตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าคิด